คุณผู้ชมคะถ้าเกิดมันเกิดกรณีรถหายอะ
โอกาสที่มันจะเจอได้เนี่ยมันน้อยมากเลยนะ

คือเขาอัดคลิปนี้มาโพสต์ลงติ๊กต๊อกเลย
บอกว่าหนึ่งในล้านเจอรถตัวเองที่โดนขโมยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมขับขับรถอยู่แล้วมองไปเอ้านั่นรถเรานี่นะ
เนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะเล่าให้ฟัง
บอกว่าวันนั้นเนี่ยนะเขากำลังขับรถมาในตัวเมืองร้อยเอ็ด
แล้วเหลือไปเห็นรถสีแดงคันนี้
นี่มันรถฉันที่หายไปนี่นะป้ายทะเบียนก็ป้ายทะเบียนเดิม
สีรถก็เหมือนเดิมแล้วเจ้าของอะ
เขาเลยโทรศัพท์ไปบอกร้อยเวรที่เคยไปแจ้งความรถหายไง
ร้อยเวรบอกเอางี้คุณคือคุณอยู่ในพื้นที่ไหนตอนนี้
คุณโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งตรงนั้นเลยนะ แล้วให้ตำรวจในพื้นที่ช่วยสกัดจับ ครับ
แล้วดูสินี่คือไปสกัดจับได้แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งด่าคนที่ขับรถสีแดงอยู่ตอนนี้นะ
อย่าไปคิดว่าเขาคือคนที่ขโมยรถมาหรือเปล่าเพราะว่าต้องฟังเรื่องนี้ให้จบค่ะ

คือคนที่ขับรถสีแดงอยู่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็นกับการขโมยรถเลย
ตัวเขาก็ซื้อรถมาแบบถูกต้องทีนี้ตำรวจก็ต้องยึดรถสีแดงคันนี้ถือว่าเป็นรถของกลาง
เอาไปไว้ที่สพเมืองร้อยเอ็ดก่อนเอาไปตรวจสอบก่อน
รถเพิ่งเจอรถคันนี้ถูกยักยอกไปจอดจำนำไว้แล้วรถถูกแอบเปลี่ยนชื่อเจ้าของใหม่
โดยที่ตัวผมที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยไม่รู้เรื่องดังนั้นคนที่ขับรถผมไปยังไม่ใช่คนผิดนะ
นี่แหละเขาเล่าให้ฟังว่ารถของเขารถสีแดงนะนะสมุดคู่มือเล่มทะเบียนมันหายไป
แล้วก็โดนคนนึงมีคนคนนึงมาหลอกเขาให้เอารถไปจำนำ
ทีนี้รถมันก็เลยหายไปเลยตัวเจ้าของเนี่ยเขาก็เลยเชื่อว่า
เอ๊ะคนที่ขโมยสมุดไอ้คู่มือทะเบียนรถไปกับคนที่หลอกให้เอารถไปจำนำเนี่ย
มันเป็นขบวนการเดียวกันหรือเปล่าไปปลอมเอกสารหรือเปล่า
ถึงมาเปลี่ยนชื่อเจ้าของรถเปลี่ยนชื่อตัวเขาแล้วก็เอาไปขายต่อเนี่ย
ตอนนี้ตามรถคืนได้แล้วก็จริงแต่อยู่ในขั้นตอนการพิสูจน์นะคะ
แล้วเดี๋ยวต้องไปหาตัวคนที่ขายรถสีแดงให้กับคนขับตอนนี้
เอามาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีต่อ
อย่างที่บอกไปอย่าโดนตัดสินคนขับรถคันแดงคันนี้นะอาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องก็ได้นะฮะ
ฉะนั้นเวลาคนที่จะซื้อรถต่อจากใครโอ้ก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะ ต้องเช็คให้ดีนะ
ซื้อรถมือสองแบบนี้นะ